คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้โอ้โหพบปะคนดังในงานอีเวนต์เพียบ

หนึ่งในนั้นก็คือคุณพ่อลูกหนึ่งหนุ่มพุธพุทธิชัยนี่โชว์สปีริต
ถือไม้เท้ามาออกงานอีเวนต์กันไปเลย

ใช่แล้วค่ะการผ่าตัดก็ผ่านไปประมาณเดือนนึงแล้ว
แต่ว่าอาการเจ็บเนี่ยมันยังคงมีอยู่ก็เลยต้องถือไม้เท้ามาร่วมงานอีเวนต์พบปะสื่อมวลชน
พร้อมกับตอบคำถามในหลายเรื่องหลายราวนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพหลายคนทราบกันดีแหละว่า
เออพี่พุทธเนี่ยเขาสองปีก่อนเนี่ยข้อเท้าพลิกกระดูกร้าว

ล่าสุดหลังผ่าตัดใช่ไหมหนุ่มพุธเขาก็ใช้ไม้เท้าประคอง
แล้วก็มาออกงานอีเวนต์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็ได้อัปเดตถึงอาการว่าตอนนี้
พอเดินได้เริ่มกายภาพบำบัดแต่ว่าก็ยังต้องระมัดระวังมาก
คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกประมาณครึ่งปีถึงจะปกติ
ส่วนคุณพันรยาก็โอ้โหดูแลอยู่ไม่ห่างเลยค่ะแล้วก็เป็นห่วงสุด
และเรื่องที่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อพุทธกลายเป็นคุณพ่อสุดมุ้งมิ้งของลูกชายคนแรก
อย่างน้องพีเจแล้วพ่อพุทธยอมรับว่าโอ้โหเหอลูกมาก
เวลาคุยกับพีเจก็จะเป็นเสียงสองเสียงสามเสียงสี่
เหอขนาดไหนรู้ไหมพี่แจ๊คขนาดที่ว่าภรรยาเนี่ยแอบงอนเลยนะ
แล้วก็มีแซวว่ารักพีเจมากกว่าเขาหรือเปล่า
งานนี้พ่อพุทธจะมีการง้อแล้วก็แบ่งเวลาให้กับทั้งสองคนยังไงไปฟังกันค่ะ
มันจะเป็นเสียงสองไปโดยอัตโนมัติ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
อยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าโมเมนต์การเป็นเด็กในแต่ละเดือน
คือการเปลี่ยนแปลงของเขาจะเปลี่ยนไปทุกเดือนเลย
เนี่ยรักลูกมากกว่ารักเขาแล้วนะ

เป็นการแบบ แซวสุดท้ายแล้วเราก็รักลูกด้วย
เราก็รักภรรยาของเราด้วย

เดี๋ยวพาไปจะไปไหนก็ได้

น่ารักน่าเอ็นดูมากคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็งานเดียวกันค่ะเราเจอสาวคนนี้ค่ะ
แน่นอนนะคะหลายคนตกอกตกใจค่ะ

แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เธอนั้นโสดมาก

ดำแดดเหมือนจะชี้เป้าเป็นคนดีคนเดิม

ไปถามได้รู้ข่าวหรือเปล่าก่อน อุ๊ยสปอยก่อน

ไทน์ที่ผ่านมาไปฉลองกับ

นั่งดีดนิ้วไปว่าเออเพลงสนุกจังเลย
ก็ ความรักดีๆมันอยู่ที่ไหนกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบเป็น feel ดี

ด จะได้คะแนนนำไปก่อน

ลองคุยกันก่อน โอ้ยังตลกเหมือน